ดูตรงนี้หน่อยร้านบุฟเฟ่อาหารทะเลเผาที่สมุทรปราการ
ลูกค้าเนี่ยเขาไปสะกิดบอกเจ้าของร้าน

โอ้โหโกยอาหารกลับบ้านใหญ่เลย

เพราะเราต้องเป็นมีหลักฐานนะคะ
เห็นกันหมดเลยแล้วก็กล้องวงจรปิดด้วย ดูครับ โอ้ยคุณยาย มัน

เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เทออกมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณค่อยไม่เราเราไม่เราไม่แจ้งความดำเนินคดี
แต่ว่าคุณยายต้องยอมรับในตัวเองด้วยนะคะ
ไม่ใช่น้อยนะยาย คือ ปูทะเลนะฮะสามกิโลกรัม ค่ะ
คุณเขียนมาสอนถุงผ้านะถุงพลาสติก
แล้วก็ใส่ด้วยถุงผ้าแล้วมีกล่องด้วยนะ
เอากล่องมาจากบ้านเลยนะค่ะนี่ฮะบางคนบอกยายเนี่ย
เขาเป็นลูกค้าประจำมาบ่อยแล้วมาทีนึงนั่งนาน
สองคนนี้เป็นเพื่อนกันอย่างตอนที่เกิดเหตุเนี่ยที่จับได้ว่ามีการเอาอาหารทะเล
ใส่กล่องใส่ถุงกลับบ้านเนี่ย มาตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงครึ่งนะฮะ
นั่งอยู่สี่ชั่วโมงกว่า แล้วครั้งก่อนหน้านี้ที่เคยมา
ไม่รู้จะมีเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีลูกค้าเขาเห็นเลย
บอกเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็เลยมาตรวจ เจอจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
มูลค่าความเสียหายเนี่ยอาหารทะเลเนี่ยปูทะเลกับกุ้งกล้ามกรามเนี่ย
รวมแล้วห้ากิโลกรัมมูลค่าความเสียหาย สองพัน บาท นี่นะฮะ
คือคุณยายแกก็บอกว่าบางทีแบบแม่ท้องสงท้องเสีย ไปกินที่บ้าน
ทางร้านบอกมันไม่ได้ มันไม่ได้ต้องบอกกฎกติกาในการกินบุฟเฟ่กับคุณยายหน่อย
ใช่ ร้านนี้อยู่ที่สมุทรปราการนะครับร้านกิ่งแก้วซีฟู้ดนะฮะ
บุฟเฟ่อาหารทะเลในซอยกิ่งแก้วห้าสิบสองทับหนึ่งนะครับ
เผื่อท่านจะไปอุดหนุนกันวันนี้เราไปคุยกับเจ้าของร้านนะครับ
คุณสิริพบนะฮะเจ้าของร้านก็พาไปดูที่โต๊ะที่คุณยายสองท่านเนี่ย
มานั่งทานนะครับแล้วก็โกยปูโกยกุ้งจะกลับบ้าน
เอาพัชนะมาด้วยนะคุณสิริพบบอกว่า
พนักงานบอกว่ายายสองคนมาใช้บริการตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงครึ่ง
มีลูกค้าหลายคนเดินมาบอกนะทีแรกก็ไม่แน่ใจ
ก็เลยเฝ้าสังเกตผ่านกล้องวงจรปิดก่อนแล้วก็เห็นจริง
จากนั้นก็ไปตรวจที่โต๊ะของยายไปตรวจที่โต๊ะนี่ยายตกใจ
ยายตกใจแล้วทีแรกเนี่ยคือยายบอกประมาณว่า เดี๋ยว เอากลับไปเก็บที่ก็ได้
แต่ทางร้านบอกไม่ได้มันเป็นเรื่องสุขอนามัยของลูกค้าคนอื่น
ยายยัดใส่กล่องใส่ถุงแล้วยายจะไปคืนเก็บที่เนี่ยไม่ได้นะ
เดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยนะฮะ
ของกลับบ้านหนูขออนุญาตตรวจสอบดูนิดนึงนะคะช่วยเอาของขึ้นมาให้หนูดูหน่อยว่าคุณยายเอาอะไรไปบ้าง คุณยายแกก็แบบมีอารมณ์เหมือนกันอารมณ์ฉุนเฉียวนิดๆแล้วก็แบบพูดประมาณว่า อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว
จริงแล้วแค่คุณยายนั่งนานขนาดนี้ทางร้านก็ถือว่าใจดีมากแล้วนะ

หลายชั่วโมงนะ สี่ชั่วโมงกว่า ร้าน บุฟเฟ่บางที่เขาจะกำหนดช่วงเวลาในการนั่งกินในร้านด้วยซ้ำ
ว่าห้ามเกินกี่นาทีกี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้

คือไม่รู้ว่าเนี่ยที่อยู่กันนานนานอาจจะเป็นแบบแหมเพราะว่าเตรียมของเตรียมของ
เอาใส่ถุงใส่กล่องอย่างนี้หรือเปล่านะฮะเอาเป็นว่าเจ้าของร้านเขาใจดีมากนะครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางร้านบอกไม่แจ้งความนะฮะ
แต่เอาคลิปนี้มาโพสต์นะเพื่อเผยแพร่เป็นอุทาหรณ์
ว่าอย่าไปทำที่ไหนอะไรยังไง ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ค่ะ
แล้วก็ตัวคุณยายเองด้วยนะครับว่าอย่าไปทำแบบนี้
เพราะสุดท้ายยังไงเนี่ยคุณก็ถูกจับได้อยู่ดีอืม
แต่บางคนก็เข้ามาแสดงความเห็นในคลิปต่างที่ทางร้านเขาโพสต์เอาไว้
เขาอยากให้แจ้งความก็มีบอกว่าไม่งั้นก็ไม่เป็นตัวอย่างอะไรประมาณอย่างนั้นค่ะ
ใช่ซึ่งทางร้านใจดีมากไม่ปรับคุณยายด้วยซ้ำนะ
เป็นร้านอื่นจะปรับกินไม่หมดก็ปรับแล้วทำแบบนี้ปรับและแจ้งความ อืม ถูกต้อง